นี่ไงพอบอกว่าจากอุบลเป็นปราการด่านแรกที่ต้องเจอใช่ไหม
ต่อมาเมื่อกี้พี่เบิร์ตอธิบายเส้นทางและอำนาจเจริญ
น้ำเนี่ยท่วมเลยแต่ละแต่ละจุดแต่ละพื้นที่
คุณผู้ชมเห็นแบบนี้อาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่ลองคิดสภาพนะ
ถ้ามันสะสมแบบนี้ทุกวันทุกวันแล้วพอมาเจอโนรูแบบจัง

แล้วดูในภาพนี้ฝนก็ยังตกอยู่เรื่อยนะ
ใช่ค่ะก็ในพื้นที่รุ่มต่ำบางจุดน้ำก็ท่วมเกือบเมตร
แล้วเห็นไหมเมื่อกี้กระสอบทรายเอามาวางกั้นเอาไว้
กันน้ำเข้าร้านกันน้ำเข้าบ้าน
ที่ถนนอรุณประเสริฐตรงหน้าโรงพยาบาลอำนาจเจริญเนี่ย

ผู้ป่วยเนี่ยก็มาใช้บริการที่โรงพยาบาลโอ้โหมันยากลำบาก
ชาวบ้านบอกว่านี่ขนาดว่ายังไม่ได้มาเต็มเต็มแต่ลมฝนมานี่อื้อหือ
หนักแล้วแล้วถ้าเกิดมาเต็มบ้านเรือนจะพังขนาดไหน
เบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านเขารู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะ
ก็ติดตามประกาศจากทางกรมอุตุติดตามประกาศจากทางการ
ก็เตรียมยกของไว้ที่สูงกั้นกระสอบทรายแล้ว

ถ้าเกิดว่าทางการประกาศให้อพยพ
ก็จะอบพยพทันทีเหมือนกันนะคะ
ส่วนพื้นที่กักเก็บน้ำของอำนาจเจริญ
อ่างเก็บน้ำจริงเราก็เตือนกันล่วงหน้ามา

ว่าทางอ่างเก็บน้ำเขื่อนต่าง

นี่ปริ่มแล้วนะน้ำแข็ง ปริ่มแล้วเนี่ย ใช่

มันมีอ่างเก็บน้ำหลักอยู่ห้าแห่งใช่ไหม

น้ำสะสมที่มันเกินความจุของอ่างนี่ดูกี่แห่ง
แห่งแล้วสามแห่งที่มันเกินความจุค่ะ

ชลประธานเองนะต้องพร่องน้ำตลอดเวลา

เดี๋ยวฝนตกลงมาเติมจะกลายเป็นมวลน้ำขนาดใหญ่

อย่างน้อยมันเป็นการลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ไม่ต้องออกไปแบบเยอะค่อยพร่องออก
แล้วเรื่องสถานการณ์
อันนี้ต้องประเมินกันแบบวันต่อวัน
อาจจะต้องประเมินเป็นรายชั่วโมงเลยก็ได้นะคะช่วงนี้เนี่ย
นอกจากนั้นก็ออกแจ้งเตือนประชาชนเลย

ใครที่บ้านอยู่ติดกับลำห้วยนี่ต้องป้องกันเลยนะ
แล้วก็ฟังข่าวสารแบบใกล้ชิดด้วย

เดี๋ยวจะเอาไปมอบให้กับผู้ประสบภัย

นำไปมอบให้กับจุดที่น้ำท่วมด้วยนะคะ
ตอนนี้คุณผู้ชมน่ารักมาก

คุณธนพลบอกว่าพิมายนครราชศรีมา
ตกตั้งแต่ ยี่สิบแปด เวลาบ่ายโมง

นาฬิกาสามสิบแปดนาทีนี่เราสามสิบเก้า
และตกสม่ำเสมอท่วมหลายจุดแน่นอน

รายงานของโคราชมาแบบเรียลไทม์เลยฮะ